เรื่องนี้กันบ้างดีกว่าเวลางานศพส่วนใหญ่ก็จะแบบว่า
มันเป็นความเศร้าเป็นบรรยากาศเศร้า
แต่งานศพที่นี่บรรยากาศไม่เหมือนที่อื่นครับ

นี่ครับชาวบ้านเขาไม่รู้เขานึกว่างานแต่งออกมายินดีกันใหญ่เลย

ปฏิโท ที่เห็นอยู่เนี่ย งานศพครับ คือ

กำลังตั้งขบวนแห่ศพเลยครับ
สถานที่ก็คือเมนวัดหนองจิก
อำเภอลานกระบือจังหวัดกำแพงเพชร

เขาเต็มที่ไงเต็มที่
ทั้งหมดทั้งมวลครับคุณผู้ชม
ที่เขาทำแบบนี้เนี่ยนะฮะ
เป็นเพราะว่าคำสั่งเสียของผู้วายชน
ก็คือนายอนุชิตสุดาอายุสามสิบห้าปี

ผู้เสียชีวิตสั่งเสียเอาไว้ก่อนตายครับ
บอกให้จัดแบบนี้เลยถ้าวันหนึ่งเขาเสียชีวิตไป
งานศพเขาจะต้องมีสีสันแบบนี้

เรื่องของเรื่องเขาเป็นเจ้าของร้านคำฉายชุดวิวา
ให้บริการเช่าชุดวิวารับแต่งหน้าทำผมจัดดอกไม้สดบายสีตามงานต่าง

ผู้เสียชีวิตเคยพูดเชิงแบบว่าเล่น

บอกว่าถ้าเขาตายให้จัดงานศพแบบนี้เลยนะ

เผื่อฝรั่งฝรั่งดูเราอยู่
คุณไม่รู้ว่ารายการเราฉายไปทั่วโลก
ทั่วโลกไหนโลกหน้าเหรอ
ผมจะบอกแบบนี้ว่าผู้วายชนเขาบอกว่าให้เอาชุดเจ้าสาวที่ตัวเขาเองชอบห้าชุด

พอแกสั่งเสียงแบบนั้นเสร็จ ไม่นานเองนะ ค่ะ
อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวเขาด้วยนะครับ
คือนายอนุชิตเนี่ยประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์จนเสียชีวิต
เอางี้เพื่อนเอาบอกตรงก็เสียใจนะ
แต่ต้องช่วยกันจัดงานตามคำสั่งเสียของผู้วายชน
ก็เลยแต่งกายชุดไทยเดินนำขบวนแห่ศพก่อนนำขึ้นเมน

ไปดูกันหน่อยไหมช่วงของการรำหน้าสดอะ
หน้าศพเนี่ยนะฮะก็คือเขามีการรำแบบนี้
สักพักเปลี่ยนอารมณ์ครับ
เปิดเพลงที่แบบว่าตื๊ดแบบ
ทุกคนเขาต้องทำใจก่อนนะก่อนที่จะขึ้นไปเต้นแบบว่าสนุกสนานกันแบบนี้ครับ
เอาแต่ทุกคนทำทั้งหมดเนี่ยที่เห็นอย่างนี้เพื่ออะไร
เพื่อผู้วายชนให้เขามีความสุขเหมือนกับเป็นการส่งความสุขให้เขาก่อนที่จะขึ้นสวงสวรรค์ไป
อันนี้ก็คือเป็นประสงค์ของผู้วายชนเนาะซึ่งแต่ละงานก็มีความแตกต่างกันออกไปยังไง
ก็ต้องเสียชีวิตแบบนี้ก็ต้องขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัวของเขาด้วยเหมือนกันนะคะ